แต่ช่วงนี้คุณผู้ชมที่คิดถึงคุณชนะ
คิดถึงเหรอมีคนคิดถึงเอาจริง

ถึงไงว่าเมื่อไหร่จะจ่ายคืนที่ยืมไป

เมื่อไหร่จะมาเพราะว่าเห็นว่ามีอะไรมาส่งมาฝาก

วันนี้จะพาเราไปไหว้พระ
ไหว้พระขอพรไหว้พระขอให้หายจากการเจ็บป่วย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศคุณชนะเข้าวัดกันหน่อย

นี่เป็นถนนบรรยากาศที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่น

ดีด้วยช่วงนี้คุณชนะบอก สะอาดด้วยเห็นไหมคะการจราจง

ที่นี่มีวัดโอซึงคันนงค่ะ

ให้ความเคารพสักการะบูชา

ให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้
วิธีการไหมวิธีการอย่างที่คุณชนะกำลังทำเลย
คือหยิบทูบมากำนึงจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอพรเลยค่ะอยากจะหายป่วยจากอาการอะไร
อย่างเช่นคุณชนะอาจจะปวดหัว
ก็เนี่ยค่ะกวักควันไปที่หัวไปที่ศีรษะ
ปวดไหล่ก็ปัดไปที่ไหล่

ปวดใจอันนี้ก็สูดหายใจเข้าไปลึกเอาควันทูบเข้าไปให้เต็ม

พูดเล่นนะไม่ใช่อย่างนั้น
ปวดใจไม่ต้องหายใจเอาควันทูบเข้าไป
ทำใจให้สบายปล่อยวางก็อาจจะดีขึ้นได้

จริงขอพรเสร็จแล้วเห็นว่าเขาจะไปเที่ยวห้างนะคุณ

ไปเที่ยวห้างค่ะเขาไปช็อปอะไรบ้างขอดู ค่ะ
ทำบุญเข้าวัดมาแล้วนะสบายจิตสบายใจ
ต่อไปเราจะสบายกระเป๋าบ้าง
ใครที่มานาโกย่าอยากสบายกระเป๋าเดี๋ยวผมแนะนำมาช้อปปิ้งที่นี่

มันคือแหล่งช้อปปิ้งแหละครับ เป็นสวรรค์ของนักช้อปปิ้งเลย
ราคาถูกมากอารมณ์แบบไหน
อารมณ์เปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือเหมือนคุณเข้าร้านเจเล้งอะ

แต่นี่คือที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไป เอาให้มันสบายกระเป๋ากันไปเลย
นะตามป๋ามาใครโดนเทแล้วก็เซมา
เดี๋ยวป๋าชนะดูแล ไป
ป๊าค่ะวันนี้ป๊ามากี่คน
ป๋าจะมากี่คนก็ช่างแต่ขอขอห้องฝากด้วยนะคะป๋า
เห็นคุณชนะเขาบอกว่าให้จับตาดูดีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณชนะบอกว่าอาจจะมีของฝากติดไม้ติดมือกลับมาด้วย
ไหนนี่ไปส่องซิสักขนมเหรอนั่นน่ะ
ไหนอะคุณ กลับมาจะตัวขยายไหมคุณชนะเอาจริง เอาที่แบบไม่เคยกินอะ
อันนี้อะไรอะอ๋อที่แปะเท้า ยังไง

เขาจะมีที่แปะเท้าคลายผ่อนคลายคลายเมื่อย
อันนี้เป็นพวงกุญแจของกระจุกกระจิกเยอะนะคุณแม่นะ
เดี๋ยวรอดูว่าคุณชนะจะเอาอะไรมาฝากพวกเรา
ค่ะตื่นเต้นจังเลยอะ
พอรู้ว่ามีของฝากอยากให้กลับแล้วว่า

ตายแล้ว ว่าจะเป็นอะไรที่จะเป็นของฝาก
รวมไปถึงตลอดที่ยังไม่กลับมา

รู้ว่าคุณผู้ชมไม่ได้คิดถึงมากหรอก